เพราะว่านักแสดงดังเนี่ยโอ้โห
สัตนคราชค่ะซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ
จังหวัดนครพนมตามภาพที่เห็นเลยค่ะ

ทีมนักแสดงละครพนมนาคาค่ะ
ถือเลิกงามยามดีเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาเก้านาทีค่ะ
นะคะก็มาทำพิธีรำถวายที่ลานพญาศรีสัตนคราช

ทำเอาบรรดานักแสดงต่างพากันขนลุกสู้เลยค่ะ

หนุ่มอานัตภพลหรือว่าอาเดอะสตาร์

บอกว่าอุ้ยสัมผัสได้กับสิ่งของ

ที่ริมแม่น้ำโขงแห่งนี้เลยล่ะค่ะ

ก็ยังมีนักแสดงนำไม่ว่าจะเป็นพระเอกค่ะคุณตีพรพัฒน์ค่ะ

รวมไปถึงทีมงานทีมภูมิกับจากละครเรื่องพนมนาคา

ด้วยชุดไทยพื้นบ้านชาวอีสานแบบนี้เลยค่ะ

ค่ะ หลายคนถามว่าเอ๊ะน้องกรีนนางเอกไปไหน

ซึ่งพิธีดังกล่าวนะคะเป็นการบวงสวงเอาเลิกเอาชัย

ชื่อความศรัทธาต่อองค์พญานาค แล้วก็ใช่โลเคชั่นหลักที่จังหวัดนครพนมค่ะ
ดังนั้นค่ะทีมงานจึงตั้งใจมาจัดพิธีบวงสวงใหญ่
พร้อมรำถวายเพื่อขอพรพญาศรีสัตนคราช
ให้โดนบันดาลนะคะให้ละครเรื่องนี้โดนจิตโดนใจคนดูทั้งประเทศค่ะ
โดยพิธีครั้งนี้นะคะเป็นไปอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
แล้วก็โปรยดอกไม้นะคะต่อหน้าเครื่องบวงสวง
ปิดท้ายค่ะด้วยการรำถวายพญาศรีสัตนคราชอย่างสวยงามนั่นเองค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะหนุ่มอาก็รับบทเป็นอัคคิค่ะ
เป็นพญางูจงอางค่ะเป็นนาคบริวารของพระเอกที่กลับชาติมาเกิดค่ะ
ซึ่งหนุ่มอาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าตนเองเนี่ยเป็นคนบ้านเชียงนะคะ
จังหวัดอุดรธานีบ้านอยู่ใกล้กับคำชโนธค่ะ
โดยกราบไหว้ตลอดแล้วด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็ไม่ทราบนะคะ
ตลอดที่ผ่านมาเนี่ยหนุ่มอาร์มมักจะได้รับบทบาทแนวนี้ตลอด
เกี่ยวกับพญานาคเกี่ยวกับความเชื่อค่ะ

แล้วก็ไปฟังหนุ่มอาเขาเล่ากันนิดหน่อยค่ะ

เคียงกับคำชโนธ
แล้วเราเล่นเป็นพญางูจงอาง
เรื่องขอขมานี้ผมขอตลอดอยู่แล้ว

ทุกซีนที่เล่นก็ต้องยกมือไหว้ตลอด